ส่วนเรื่องของ เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการเข้าปิดสื่อ
เครือข่ายของสื่อต่างนี่นะคะนายกรัฐมนตรีระบุว่าจำเป็นค่ะ
ที่จะต้องปิดสื่อที่เข้าข่ายยุโยงปลุกปลั่นสร้างความแตกแยกต่างนะคะ
ถอนคำสั่งพรกฉุกเฉินที่เกินกว่าเหตุค่ะ
นายนารินพงศ์จินาพักนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย
พร้อมด้วยนายแพทย์ชนน่านศรีแก้ว นายจิรายุห่วงทรัพย์ สสพรรคเพื่อไทย

ยื่นฟ้องพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีต่อสารแพ่ง
ก็เลยขอให้ศาลเพิกถอนประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรง
เฉพาะในเขตกรุงเทพมหานคร
และขอให้สารไต่สวนฉุกเฉินคุ้มครองชั่วคราวผู้ชุมนุม
เพื่อไม่ให้เจ้าหน้าที่ใช้ความรุนแรงกับผู้ชุมนุมซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยาวชน
พร้อมยกกรณีตัวอย่างนะคะบอกว่าปี สองพันห้าร้อย
นายถาวรเสนเนียมแก่นำกปปสในขณะนั้นมายื่นร้องต่อศาลแพ่งให้มีคำวินิจฉัยยกเลิก
และถอนประกาศพรกฉุกเฉินขอให้สารไต่สวนฉุกเฉินด้วย
ซึ่งในครั้งนั้นศาลวินิจฉัยคุ้มครองและออกประกาศคุ้มครองผู้ชุมนุม
ส่วนเมื่อช่วงเช้าค่ะกลุ่มเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนะคะ
มาที่ธรรมเนียบรัฐบาลยื่นหนังสือถึงนายก
พร้อมอ่านแถลงการข้อเรียกร้องต่อรัฐบาลมีสามข้อ
นะคะ นอกจากนี้ประนามการใช้กำลังในการสลายการชุมนุมที่แยกปทุมวัน สิบหก ตุลาคม
รัฐบาลต้องยุติการใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือในการขจัดผู้เห็นต่าง
รัฐบาลต้องรับข้อเสนอจากกลุ่มผู้ชุมนุมไปพิจารณาอย่างแท้จริง

โดยมีรายชื่อนักวิชาการเข้ายื่นเสนอครั้งนี้นะคะช่วงเช้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบแปด คน
แล้วก็กดดันว่าเครือข่ายให้เวลารัฐบาลหนึ่งสัปดาห์
ถ้าไม่ตอบสนองจะงดเว้นการเรียนการสอน
ส่วนบรรยากาศค่ะที่หน้าเรือนจำธนบุรีตำบลรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานี
นายนรเศรษฐ์ นานองตูมทนายความศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน

ทำเรื่องขอประกันตัวนางสาวปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลหรือรุ้ง
นายพริชชีวรักษ์หรือเพนกวินนายนัชนนหรือนนไพโรธ
กลุ่มแก่นำนักศึกษาสามคน
โดยจะใช้ตำแหน่งอาจารย์ทั้งสามคน
หากศาลยอมรับตำแหน่งอาจารย์จะได้ปล่อยตัวทันที
หากสารไม่รับตำแหน่งอาจารย์ต้องหาเงินสดนะคะ
เงินประกันเนี่ยคนละ สองแสน บาท สามคนก็คือ หกแสน บาท
และขณะที่นายพริชชิวรักษ์หรือเพนกวินยังมีหมายจับด้วยอยู่ที่ศาลจังหวัดร้อยเอ็ด
เจ้าหน้าที่ตำรวจได้มารอรับตัวไปดำเนินคดีต่อด้วยค่ะ
ธรรมเนียบรัฐบาลภายหลังจากการประชุมคอรมอเสร็จเรียบร้อยนะคะ
ผลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมเพิ่มเติมค่ะ
เป็นการหารือสถานการณ์บ้านเมืองที่เกิดขึ้นตอนนี้
ก่อนที่จะออกมาแถลงข่าวต่อสื่อมวลชน
พร้อมกับสั่งให้เจ้าหน้าที่สำนักโฆษกเปิดเพลงด้วย

อยู่อย่างจงรักตายอย่างพักดี
เอาเป็นอีกหนึ่งเพลงโปรดของท่านนายก
เปิดก่อนบิ้วก่อนก่อนที่จะมีการพูดคุยกับสื่อมวลชน

ชี้แจงเกี่ยวกับคำสั่งการตรวจสอบ
มีเนื้อหาสาระไปกระทบต่อความมั่นคง
โดยสั่งการตำรวจที่เกี่ยวข้องตัดสินใจในคำสั่งดังกล่าว
คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพของสื่อมวลชนเป็นสำคัญ
ยกเว้นบางกรณีที่เผยแพร่ข้อมูลเท็จบิดเบือนยุโยงปลุกปั่น
ขอให้ตำรวจยึดหลักดำเนินการตามกฎหมายและดำเนินการเป็นเรื่องไป
พิจารณาเป็นเรื่องๆไปนายกรัฐมนตรีบอกค่ะ

คนถามกันเยอะว่ายุโยงปลุกปั่นไปในทิศทางไหน
ซ้ายหรือขวาหน้าหรือหลังแบบไหนอย่างไรมีเกณฑ์อะไรในการตัดสินบ้าง
แบบนี้จริงก็มีคำถามออกมาเยอะเหมือนกันนะคะ
ก็ต้องดูว่าเขาจะมีการตั้งโต๊ะแถลงแบบชี้แจงเลยไหม
ว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าถ้าเกินจากนี้คือถือว่ายุยงปลุกปั่นหรืออย่างไรเนาะ
ถ้าสมมุติว่านำเสนอไปทางด้านของรัฐบาลเอ๊ะเป็นการยุยงปลุกปั่นเอ็นเอียงไหม
เราจะไม่พาดพิงใครนะคะคุณผู้ชมอ้าว